ประสบการณ์อันล้ำค่านะครับที่เกิดขึ้นจากเกมเกมนี้นะครับ
พี่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าภูมิสอนนั้นจะพูดอย่างไรเราลองไปติดตามกันครับ
บรรยากาศช่วงหลังเกมนะครับ
ซิโก้ก็ยอมรับว่ามาตรฐานยังห่างจากญี่ปุ่นอยู่มาก
แต่ก็จะหาทางเก็บจะชนะในเกมวันต่อไป
ส่วนการขาดสหรัฐอยู่เย็นที่ติดโทษแบนยอมรับว่า
มีผลต่อแดนกลางแต่ก็จะหาวิธีปิดจุดอ่อนให้ได้ครับ
พอไม่มีตังค์ปุ๊บเนี่ยเราต้องเอาชะปุยมาเล่นเกมรับแทน
นะครับซึ่งตัวเลือกของเราก็มีน้อยเพราะภากิจก็เป็นบอลเกม
รุกนะครับเราได้อดุลมาจริงก็แต่ก็ยังไม่ได้
มีโอกาสได้ซ้อมทีมมากมายนักถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยนะเรา
จะพยายามสู้แล้วแต่ด้วย แท็กติกวิธีการเล่นรวมทั้งอ่า
รวมทั้งผู้เล่นโดยรวมแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่ายังยัง
มันไม่มีหมูให้เชื่อด
แล้วเราก็พยายามทำการบ้านในทุกเกม
นะครับนะก็คงต้องทำงานหนักกันต่อไปนะครับในแมทหน้านะครับ
ส่วนวาฮิตฮาลีฮอสซิสนะครับกุนซือชาวบอสเนียของญี่ปุ่น

เขาบอกว่าลูกทีมยังจบสกอร์ไม่เด็ดขาดมากมีโอกาสมากมาย
ซึ่งเป็นจุดที่ต้องปรับปรุงพร้อมกับชื่นชมทีมชาติไทยว่าจะสร้างปัญหาให้กับคู่ต่อสู้ในกลุ่ม บี ได้อย่างแน่นอนในเกมที่เหลือครับ
ขณะที่กวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยยอมรับนะครับว่า
ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของญี่ปุ่นได้แต่ก็จะนำประสบการณ์จากเกมนี้ไปพัฒนาสำหรับเกมต่อๆไป
อีกหนึ่งคนครับเจ้าปีโป้ศิโรชัดทองครับ ที่ลงเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
เป็นเกมแรกเป็นทางการนะครับก็ยังไม่พอใจฟอร์มของตัวเองแล้วก็
มีหลายจุดที่ต้องแก้ไขนะครับ
โอเคครับแต่ว่า ไม่ค่อยพอใจฟอร์มตัวเองเท่าไหร่ แต่ว่าก็ในระดับ
ก็ถือว่าโอเคครับก็ยังต้องมีอะไรหลายอย่างที่ปรับปรุง
ต้องไปให้พี่โก้เขาจัดการให้ คือผมว่าสิ่งที่เราได้
คือประสบการณ์ที่ที่เราต้องเรียนรู้ในระดับเอเชียครับผม.
ซึ่งซึ่งเราก็พยายามทำเต็มที่แล้วก็พยายามเล่นตามสถิติ
ที่พี่โก้วางไว้ครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ยังก็ยังพ่ายแพ้อยู่ดี
นอกจากนี้นะครับสมาพันธ์ฟุตบอลในเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ก็
นำเสนอบทความเป็นคอลัมน์ถึงทีมชาติไทยนะครับโดยชื่นชม
กวินธรรมสัจจานันท์ที่โชว์ฟอร์มเซฟอุตลุดถึงแปด
ครั้งจากการยิงเข้ากรอบ สิบเอ็ด ครั้งของญี่ปุ่นนะครับนั่นเป็น
ที่มาว่าทำไมญี่ปุ่นถึงได้แค่สองลูกเพราะว่า จำนวน
ส่วนใหญ่ที่ยิงเข้ากรอบเนี่ยกวินเซฟได้เกือบทั้ง
หมดเลยนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นก็ ยังพูดถึงนะครับเรื่องของ
เกมการต่อสู้ที่หนักหน่วงเมื่อวานมากที่เขาได้ครอง
แล้วก็ทำประตูได้น้อยเพราะว่ากวินนั้นเป็นคนสำคัญที่มีฟอร์มอันยอดเยี่ยม
ทำให้ไทยเนี่ยน่าจะมีโอกาสมีแต้มในแมชเมื่อวานได้ด้วยซ้ำไปนะครับ
นี่คือข้อความบางส่วนจากบทความที่เขียนถึงครับ ส่วนบรรยากาศที่อำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของพี่ซิโก้นะครับก็มีนายสุริยาแล้วก็นางริสม
เสนาเมืองคุณพ่อคุณแม่นะครับ ของพี่ซิโก้นำจอโปรเจคเตอร์มาติดตั้งให้กับญาติพี่น้อง
แล้วก็เพื่อนบ้านมาร่วมเชียร์แม้ว่าจะไม่ชนะแต่ทั้งคู่ก็ชื่นชมว่า
ทีมช้างศึกมีการพัฒนาและขอให้คนไทยทั้งประเทศช่วยเชียร์กันต่อไปครับ
สีสันในโลกโซเชียลมีเดียนะครับเริ่มจากเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ที่โพสต์
อินสตาแกรมเป็นรูปการ์ตูนที่เปรียบเทียบว่าแม้ทีมชาติไทยจะเป็นรองยักษ์ใหญ่ของเอเชีย
ญี่ปุ่นเกาหลีใต้แต่ก็พร้อมจะสู้เต็มที่ซึ่งแฟนบอลก็เข้ามาให้กำลังใจกันมากมาย
ที่พี่ซิโก้ครับหัวหน้าผู้สอนทีมไทยก็โพสต์รูปครอบครัวนะครับ
ที่มาเชียร์ถึงขอบสนามพร้อมข้อความว่าเต็มที่แล้วลูก
ซึ่งก็มีคอมเมนต์ให้กำลังใจล้นหลามเช่นกัน
ส่วนป้องนวัดครับดาราหนุ่มชื่อดังก็โพสต์รูปนะครับที่ถ่ายคู่กับคุณอายวัฒน์ศรีวัฒนประภา
รองประธานสโมสรของเลสเตอร์ซิตี้และมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ผู้จัดการทีมบอลหญิงทีมชาติไทยที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
พร้อมกับข้อความให้กำลังใจทีมชาติไทยแบบประชดประชันญี่ปุ่น
ว่าพวกเราจะหยุดกินซูชิราเมงคืออาหารต่างที่ยังดังทั้งหมดนะครับ
คือเขียนลงมาหมดเลยครับแต่ว่าเชื่อหน่อยครับอดกินได้ไม่นานเลยครับ
สีสันที่ขอบสนามฮือฮาก็คือตัวละครจากเพจดังครับที่หลายคนนั้นชอบมาก
นี่ครับเจี๊ยบเรียบด่วนนะครับมาปรากฏตัวที่สนามพร้อมกับป้ายรณรงค์ที่ไม่อุดหนุนตัวผี
แต่ว่ามาแนวประชดประชันนะครับตามแบบฉบับของเจี๊ยบเรียบด่วน
ซึ่งบนป้ายมีราคาตัวที่ตั้งไว้สูงลิบริ้วแต่มีข้อความด้านล่างว่า
ยังไม่ตายอย่ามาซื้อไม่มีตัวทำใจดูอยู่ที่บ้านสบายกว่านะครับ
คือตัวจริงเนี่ยหลักราคานี้ไม่มีใครซื้อแน่เพราะว่าสูงสุดที่ผมเช็คมาได้ก็ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นะครับ

ปิดท้ายด้วยภาพประทับใจนะครับของแฟนบอลทีมชาติไทยแม้ว่าจะไม่สมหวังกับผลการแข่งขัน
แต่ว่าสำหรับคู่นี้ครับโอ้โหมีการขอกันแต่งงานบนอัธจันทร์นะครับ
ของสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับก็มีเพื่อนๆมาร่วมแสดงความยินดีกันเลยครับ